เรื่องที่สำคัญที่เป็นประเด็นในขณะนี้

วันนี้ก็มันไม่น่าจะเกิดขึ้นเลย
ไม่มีวินัยไม่คิดถึงส่วนรวมนะครับ

นะก็รับผิดชอบกันไปกันมา

ซึ่งผมในฐานะเป็นผอศูนย์โควิด
ผมก็ขอรับผิดชอบนะครับในส่วนตรงนี้ด้วย
แต่สิ่งสำคัญที่สุดคือต้องหาวิธีการในการจะปิด จุดต่างๆเหล่านี้

วันนี้ได้ส่ง ทีมลงพื้นที่ติดตามไปเก็บข้อมูลเชิงลึกแล้วนะครับ
แล้วก็ตรวจหาพื้นที่สัมผัสและตรวจผู้อยู่ในช่วงเวลาดังกล่าวนะครับ
ในการลงทะเบียนเข้าออกตามระบบแอปไทยชนะด้วย
นอกจากนี้มีการตรวจเชื้อเพิ่มเติมให้บุคคลที่สัมผัสและกังวลตามช่วงเวลาดังกล่าวด้วยนะครับ
อันนี้เพื่อจะนำให้ทุกคนมีความสบายใจให้มากที่สุดให้เร็วที่สุด
วันนี้ก็ได้สั่งการให้สอบคอไปทบทวนในเรื่องเหล่านี้นะครับ
มาตรการผ่อนคลายต่างๆทั้งในส่วนของบรรดาสถานทูตต่างๆเอกอัครราชทูตต่างๆนะครับ
จะต้องจะต้องปฏิบัติตามระบบระเบียบทุกประการนะครับ
ก็ต้องต้องต้องไปทบทวนตรงนี้ใหม่ในส่วนของการอนุญาตการบินเข้านะครับ
เข้ามาจากต่างประเทศไม่ว่าจะเครื่องบินทหารหรือเครื่องบินใดก็ตาม
ก็ต้องมีมาตรการตามที่เรากำหนดไปแล้วนะครับ
อันนี้เป็นเรื่องของการ ที่เรียกว่าไม่รับผิดชอบนะครับ
ในส่วนที่รับปากกันไปแล้วนะผ่านการตรวจสอบไปแล้วด้วยนะครับ
แต่ไปออกไปนอกพื้นที่นะอันนี้ถือว่าเป็นการฝ่าฝืน
นี่ผมก็ให้กระทรวงการต่างประเทศได้หารือกับสถานทูตเอกอัครราชทูตประจำประเทศไทยไปแล้วนะครับ
อย่าให้เกิดเหตุการณ์เช่นนี้อีกตอนนี้ก็ต้องระงับเที่ยวบิน
เที่ยวบินที่เข้ามาลักษณะนี้ทั้งหมดนะครับ
ไม่มีการอนุมัติให้เข้ามาอีกนะครับจนกว่าจะแก้ปัญหาเหล่านี้ได้นะครับ
เพราะฉะนั้นปัญหาทุกปัญหามันก็มีมันก็มีสำเร็จแล้วก็มีที่ต้องแก้ไขนะครับ
ต้องเพิ่มเติมมาตรการเหล่านี้เพราะรัฐบาลโดยศูนย์โควิดไม่ได้
ไม่ได้หยุดยั้งในเรื่องเหล่านี้เลยนะครับ เพราะฉะนั้นก็ขอให้มีความเชื่อมั่นว่า
มาตรการทางด้านสาธารณสุขเรา นะถ้าถ้ามองว่ามัน มันจะเลวร้ายหรือมันจะไม่ดี
อะไรทำนองเนี้ย ก็ขอให้เชื่อมั่นในระบบสาธารณสุขของเรา
ซึ่งสามารถน่าจะรองรับได้แต่มันก็ไม่ควรจะเกิดขึ้น
นั่นเป็นสิ่งที่ผมเสียใจนะครับก็ขอโทษพี่น้องประชาชนคนไทยด้วยแล้วกัน
นะก็จะต้องมาดูแลให้กันให้มากที่สุดในในหลาย ๆ ประเด็น เพราะหลายปัญหามันเกิดขึ้นโดยไม่คาดคิดใช่ไหม
ปัญหาบางทีมันก็ไม่รู้มาก่อน หรือมันอาจจะเกิดข้อบกพร่องในบางประการในหลายที่
มีกาดตกหลายอย่างหลายหลายส่วนด้วยกัน
ทั้งในส่วนของประชาชนสถานผู้ประกอบการต่างเหล่านี้
วันนี้ผมเน้นย้ำให้ไปตรวจตราให้ให้รัดกลุ่มมากกว่าเดิม

ยิ่งการที่ท่องเที่ยวเวลากลางคืนนะนะ
พวกผับพวกบาร์ต่างๆที่มันแน่นขนาด

ก็ต้องต้องปิดทันทีถ้าไม่แก้ไขนะครับ
นี่ก็เป็นส่วนที่ท่านต้องร่วมมือกับเรานะ
กำหนดมาตรการไปแล้ว แต่ถ้าไม่ปฏิบัติมันก็ต้องยกเลิกไปนะครับ

วันนี้ก็ขอย้ำสวมหน้ากากล้างมือโหลดแอปพลิเคชัน

วันนี้ก็เห็นแล้วว่าที่เราทำมาขนาดนั้น

เราก็อยู่ในระดับที่รักษาความปลอดภัย

อาจจะเป็นอันดับแรกๆของของโลกด้วยซ้ำไป